สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับก็ตามติดประเด็นที่ร้อนที่สุดนะครับ
หัวใจแฟนบอลนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของสหรัฐอยู่เย็น
ล่าสุดที่เราเช็คกันมาก็จากคุณหมอพรเทพมามณีนะครับ
บอกเอาไว้แล้วว่าพักอย่างน้อย สี่ถึงหก เดือนกว่าจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้กับอาการกระดูกข้อเท้าแตกครับ
เมื่อเช้าก็มีการไปตามกันแล้วนะครับหลายสื่อก็ให้ความสนใจ
จากกรณีที่พิชิตใจบุญไปเสียบสกัดทางสหรัฐอยู่เย็นนะครับ
ในเกมการแข่งขันที่เมืองทองเปิดบ้านชนะสุโขทัย หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมไทยลีกเมื่อวานที่ผ่านมา
ล่าสุดครับนาวาโทนายแพทย์พรเทพม้ามณีนะครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษศัลยกรรมกระดูกและไหล่เวชศาสตร์การกีฬาโรงพยาบาลกรุงเทพ
บอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะให้สหรัฐเข้ารับการผ่าตัดดามกระดูกรักษาบริเวณข้อเท้า
จากนั้นจะพักทำกายภาพบำบัดโดยรวมแล้วคาดว่าใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือน
ก็มั่นใจว่ามิดฟิลทีมชาติไทยนั้นจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ
ภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็ยังมีอาการบวมอยู่ทำให้ต้องผ่าตัดวันพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อให้อาการบนลดหายไปมีบรรดาเพื่อร่วมทีมทั้งรุ่นน้องรุ่นใหญ่ต่าง
ตอนศรีปานก็ไปตั้งแต่ในช่วงสายเลยนะครับ
ก็เคยบาดเจ็บหนักจากการที่เล่นฟุตบอลมาแล้วก็สามารถคืนฟอร์มได้หลังจากที่หายเจ็บนะครับ
ส่วนช่วงเย็นเป็นไฮไลท์เพราะว่าคุณเขตพงศ์กุณนาซิริผู้จัดการทีมสุโขทัย
พร้อมด้วยพิชิตใจบุญนะครับได้เข้าไปเยี่ยมอาการบาดเจ็บของสหรัฐ
พร้อมกับขอโทษเจ้าตังค์แล้วก็คุณแม่ด้วยซึ่งเจ้ากอล์ฟพิชิตก็ยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้มีเจตนาในการทำร้ายเพื่อร่วมอาชีพซึ่งสหรัฐเองก็เข้าใจว่ามันเป็นจังหวะของฟุตบอลครับ
ส่วนกรณีของทีมชาติที่มีผลกระทบนะครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็ยอมรับว่า
ยังมีผู้เล่นที่สามารถทดแทนจากการขาดหายไปของสหรัฐเช่นชาริลชัปปุยปกเกล้าอนันต์สรวัตรเดชมิตร
รวมถึงนักเตะที่ตามดูฟอร์มอย่างอเล็กซันเดอร์ซิกฮาร์ดและจิตปัญญาที่สุด
พร้อมทั้งกล่าวว่าขณะนี้มีผู้เล่นอยู่ในลิสต์แล้วนะครับ สามสิบ คนหากใครที่ผลงานไม่สม่ำเสมอก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอนครับ
ส่วนบิ๊กออสพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของสหรัฐ
แล้วก็บทลงโทษของทางพิชิตใจบุญที่โดนใบเหลืองนะครับจากจังหวะดังกล่าวก็บอกว่าสโมสรเมืองทองสามารถยื่นเรื่องให้คณะกรรมการพิจารณาได้หากมองว่าการตัดสินนั้นไม่ถูกต้องครับ
ซึ่งพี่ออสก็จะเดินทางไปเยี่ยมอาการของสหรัฐด้วยตัวเองหลังจากที่ว่างเว้นจากภารกิจแน่นอนครับ
ส่วนเกมฟุตบอลโตต้าไทยลีกนะครับหรือว่าที่หนึ่งเชียงรายยูไนเต็ดเอาชนะศรีสะเกษไปสามต่อหนึ่งซูเปอร์พาวเวอร์ครับ
เสมอกับบางกอกกลาส ศูนย์ต่อศูนย์ ราชนาวีครับแพ้ให้กับบุรีรัมย์ หนึ่งต่อสอง และไทยฮอนด้ากำลังแข่งขันในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ยังเสมอกับแบงคอกยูเนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ